ก็ยอมรับทำใจแต่ว่ามันบอกไม่ถูกกับความรู้สึก
ก็ทั้งชีวิตก็จงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
รักและเทิดทูนมาตลอด
เหมือนศูนย์อย่างที่บอกเมื่อกี้เหมือนศูนย์สิ้น

เวลา สิบห้านาฬิกา เสด็จสวรรคต ไม่ใช่คุณน้องคนเดียวหรอก ทั่วประเทศก็รักในหลวง ด้วยพระอาการสงบ
อย่างที่บอกเมื่อกี้เหมือนศูนย์สิ้น

เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
บรมราชจักรีวงศ์ ในชีวิตของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ

ได้
ทิ้งพวกเราคนไทยไปจริงๆแล้ว
ภาพนี้ก็เป็นอนุสรณ์ไว้ให้เป็นภาพที่ชอบ
ก็คงจะเก็บรักษาไว้อย่างดี
ดูไป ลึกถึงพระองค์ท่านเหมือนเดิม